เพราะว่าสงสารคุณป้าคุณยายมาก

แล้วคุณยายท่านหนึ่งร้องไห้เลย
บอกว่ามีคนมาหลอกลวงให้ไปกู้หนี้ยืมสิน
ท้ายที่สุดต้องมาใช้หนี้เอง
ล้านบาทสำหรับคุณยายท่านเดียว

คุณยายคุณป้าท่านอื่นที่ถูกหลอกอีก
เนี่ยคุณดูสิผู้สูงอายุ ต้องเดินทางมาแจ้งความแบบนี้ฮะคือร่างกายก็เจ็บป่วยอยู่แล้วนะฮะนี่ตอนนี้เจ็บ ผู้สูงอายุทั้งนั้นเลย
เป็นชาวบ้านในตำบลกระสังอำเภอเมืองบุรีรำนะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุครับ
เข้าแจ้งความที่สพเมืองบุรีรำ
ให้เอาผิดกับนางอี้อายุสี่สิบสองปี
เป็นนักพัฒนาชุมชนปฏิบัติการของอบตกระสัง
ที่ได้ชิงลาออกไปก่อนหน้านี้ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ
พฤติการการก่อเหตุของนางอี้ก็คือหลอกยืมเงินฮะ
โดยใช้โฉนดที่ดินปลอมวางค้ำประกัน
แล้วให้เหยื่อไปกู้เงินมาให้ยืม

เลือกกลุ่มคนชะลาอายุ ห้าสิบแปดถึงเจ็ดสิบ ปีแล้วก็กลุ่มอายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี
มีผู้เสียหายรายละตั้งแต่ หนึ่งแสนบาทถึง สามล้านบาท
เสียหายรวมกันไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ล้านนะครับ
โดยคุณยายปุ่นสาโรธอายุ ห้าสิบแปด ปี เล่าให้ฟังบอกว่านางอี้เนี่ยได้เริ่มมาขอให้กู้เงินให้ก็
เพราะเห็นว่าเป็นญาติเป็นภรรยาของหลานครั้งแรกกู้ให้ไปหนึ่งล้านบาทนะคุณเนี่ยคุณยายกู้ให้นะฮะ
ต่อมาบอกว่าเงินไม่พอจะเอาไปปิดบัญชีสากร
ยายก็กู้ให้อีกหนึ่งล้านบาทยังไม่พออีกนะครับ
หลานสะพ้ายบอกว่าจะเอาเงินไปลงทุนให้กู้

ยายก็เลยกู้ให้รวมแล้วสามล้านบาท
คุณยายน้ำตาตกเลยฟังเสียงคุณยายนะฮะ
รู้จักจ้ะเพราะว่าแฟนเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับยายเอง จ้ะ
ก็เชื่อใจกันจ้ะ เขารักเหมือนลูกเหมือนหลานนั่นแหละ
ถ้าเดือดร้อนขอร้องก็มา มากู้ให้

ทุกข์ใจมากนอนไม่หลับเลย

ไปสร้างบ้านก็ไม่มีไม่ได้สร้างมันติดหนี้ก็อยู่จ้ะ

คืออยากบอกให้เขากลับมาช่วยใช้หนี้นะจ๊ะ
เพราะว่าที่นี่ที่เขาโกไว้น่ะ

ติดต่อไม่ได้เลยโทรศัพท์ก็ปิดหมดเลยจ้ะ

คนก่อเหตุทำแล้วดูไว้เลยนะ

คุณยายเสวยเจริญรำนะครับอายุเจ็ดสิบปีแล้ว
คุณยายบอกว่านางอี้เป็นคนปากหวาน
พูดเพราะมาขอยืมเงินบอกว่าจะใช้เป็นการเร่งด่วนนะ

แล้วก็เอาโฉนดที่ดินมาวางค้ำประกันไว้สามครั้ง

ที่เชื่อใจเพราะเห็นเป็นข้าราชการเนี่ยคุณ
แล้วก็เป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคม

ก็เลยให้ยืมให้กู้ไป

โฉนดที่เอามาวางค้ำไว้เป็นโฉนดปลอม

หลังจากนางอี้ชิงลาออกจากตำแหน่งไปก่อน

แล้วก็มารู้ว่ามีชาวบ้านโดนหลอกอีกจำนวนมาก
รวมถึงเพื่อนร่วมงานในอบตของนางอี้
กว่าครึ่งสำนักงานโดนหลอกหมดเลย

เพราะเงินที่ให้ยืมไปเป็นเงินเก็บทั้งชีวิต
และบางคนไปกู้ให้ก็กลายเป็นหนี้เป็นสิน

คุณอยากให้ตำรวจต้องตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้นะฮะ
ทำคนแก่เขาช้ำใจแบบนี้นะครับ
อี้นะคะอายุสี่สิบสองปี
เป็นอดีตนักพัฒนาชุมชนนะคะ
เงินคนแก่เก็บมาทั้งชีวิตจะใช้ในบ้านปลาย

สงสารคุณป้าคุณยายนะฮะ